ถึงแล้วก็นึกถึงบรรยากาศทะเลไปปล่อยใจชิล
เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสนุกสนานกับบรรยากาศที่ริมชายหาดชะอำกัน
สนุกสนานขนาดไหนตามน้องข้าวปัดอิงดาวไปเลย
คุณผู้ชมคะเทศกาลดนตรีสุดคึกคักแบบนี้ได้ห่างหายไปจากพวกเรานานถึง สองสาม ปีค่ะ
และตอนนี้ความบันเทิงก็ได้คัมแบ็คกลับมาอีกครั้งค่ะ
ซึ่งปัดอยู่ในงานนั่งเลบิชปาร์ตี้แอนดมิวสิกเฟสติวัลนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสีสันและก็ความเฮฮาภายในงานกันค่ะ
กับงานนั่งเล Beach Party and Music Festival เทศกาลดนตรีและปาร์ตี้สุดเผ็ดแห่งปี
โดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ให้ผู้ที่มาร่วมสนุกแสดงผลตรวจโควิดและลงทะเบียนทางออนไลน์ก่อนเข้างาน
หัวเรือใหญ่อย่างปาเต็กยุทธนาได้ขอบคุณทุกเสียงตอบรับที่ทุกคนให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ pre-regis ก่อนออกจากบ้านแต่งตัวกันมาแบบเหมือนนะฮะเหมือนอยู่ในโคเชล่านะฮะดูสนุกสนานกันมาก
ศิลปินก็จัดเต็มมากันครบ
ซึ่งสีสันสุดแซ่บของงานนี้นะคะ ก็จะเป็นหนุ่มๆสาวๆที่แต่งตัวจัดเต็มมาอวดกล้ามอวดความเซ็กซี่กัน
และไฮไลท์ของงานก็เป็นเวทีใหญ่ค่ะ มีเหล่านักร้องชื่อดังมาร่วมส่งเพลงปังๆ ให้ได้กรี๊ดกัน ไม่ว่าจะเป็นปามี่ พาราดอก ทรีแมนดาว ทิวลี่เบิร์ด และดีเจดังอีกคับคั่งค่ะ

ใครที่พลาดเทศกาลดนตรีดี

ครั้งเป็นครั้งที่สองแน่นอนค่ะ ชูกิจสุทธิวันถ่ายภาพ อิงดาวทันจันทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

เอาบรรยากาศสุดสนุกคึกคักมาฝากพวกเราเลย
ก็อยากจะให้มีการจัดงานเทศกาลดนตรีอะไรแบบนี้บ่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราประชาชนคนไทยทุกคน

ว่าแล้วก็ใส่หน้ากากให้มิดชิด